ตัง ตัง ตัง ตังกันเก่ง หลี่หมายถึงงานนะ ไม่ใช่โกโก้ครัน อิอิ ปัญหาจะเข้ามารังควานให้เกิดอาการเปรี้ยวใจ
กระแสกระแสเข้ามาสิ เดี๋ยวหลีจะบอก ถามดวงรู้ ถามโชครู้ เพราะฉันคือสิริมงคล รวบตึง ดึงดาว
มาเล่าสู่กันฟัง ห้าราศีการงานไม่ค่อยจะปัง ระวังไว้ให้ดี เดือนมิถุนายน รักหลิ ชอบหลิ
คอมเมนต์ ไลค์ แชร์ ให้หลีด้วยนะจ๊ะ อันดับห้าราศีกุม ช่วงนี้ลูกน้องจะนำปัญหากวนๆมาให้
ถึงขั้นหัวร้อน ทั้งก่อเรื่อง เฉี่ยวชน ซนไปเรื่อย เล่นเอาซะเมื่อยกบาล
อีกระวังเสียชื่อเสียงมันเมียมองจ้องตรวจสอบกันไว้ให้ดี
มองซ้าย มองขวา มองบนให้รอบคอบ แล้วชาวกุมจะปลอดภัย
ด้วยความห่วงใยในการใช้รถใช้ถนน เอ้ย ด้วยความห่วงใยในการใช้ชีวิต
จากหลีนะจ๊ะอันดับสี่ราศีสิงห์ชาวสิงห์ต้องระวัง
ปัญหามาไวกว่าเทพ สี่จี มีเกณฑ์ขัดแย้งเบาะแวงกับเจ้านาย
มีเรื่องจุกจิกจุกจิกเข้ามากวนกวนใจจนต้องเบื่อหน่ายและรำคาญ
แต่พยายามนับนิ้วหนึ่งถึงสิบสงบจิตสงบใจเข้าไว้
วางแผนรับมือให้ดีเรื่องไหนไม่ผิดก็อย่าได้สน
แล้วไม่ใครแคร์เพราะจะบั่นทอนหัวใจเสียเปล่าเปล่า
อันดับสามราศีกรกฎมีศัตรูแอบมองอยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลย
เฮ้อชาวกรกฎต้องระวังให้ดีเพราะมีศัตรูจ้องทำร้ายให้เสียชื่อเสียง
พยายามอย่าออกหน้าเยอะ เลือกออกไปทำงานข้างนอกบ่อยๆ
พอจะช่วยแก้เคล็ดได้แต่ระวังจะเคล็ดขัดยอกแทนนะ
ห้า ห้า ห้า ลูกจ้างของหลีสุดยอดเบยเขว
อันดับสองราศีมังกรมีศัตรูที่ดูเป็นมิตรคอยพยาบาทอาฆาต
ไม่รู้แคนมาแต่สมัยอโยธยา หรือไม่ นี่มันยุคเทพยังใช้ สี่จี นาจา
ระวังการพูดคุยเรื่องราวความลับเพราะจะทำให้เสียหายภายหลัง
แต่ถ้าเป็นเรื่องความรักนี่ไม่ใช่ความลับถ้าอยากจะรักก็ไม่ต้องปิด
หาหล่อหล่อเผื่อหลีด้วย เช็ดน้ำหมากแป๊บ
อันดับหนึ่งราศีกัน ชาวกันอาจหมดกำลังใจ เพราะมีเรื่องให้เครียดเยอะ
เงินเดือนออกปุ๊บก็หมดปั๊บ นี่เงินเดือน หรือเงินชั่วโมง
โถมรสุมชีวิตก็พากันเข้ามาจนรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากจะทำอะไร
แต่ถ้าพนมมือสวดมนต์สังสมแต้มบุญก็พอจะช่วยได้
ส่วนหลีนันสวดคนเดียวได้สวยและรวยมาก
คริเช็คดวงกันอีกทีกับห้าราศีการงานไม่ค่อยจะปังระวังไว้ให้ดี
แม้จะเครียดจนกุมขมับแต่ก็ต้องดักจับสติไว้ให้ได้

เป็นไมสำเนียงหลีเป๊ะเวอร์หลีเป็นกำลังใจให้น้องพี่ที่รักเสมอเด้อค่ะ